งูมาแล้ว
อย่างของการร้องหลบลิขสิทธิ์ที่ถูกต้อง

แต่แต่วันเวลาผ่านไปยี่สิบห้าปีแล้ว
คุณผู้ชมค่ะอยู่ในวงการของพี่หญิงดวงจันทร์สุวรรณีนี่นะ
บอกเลยว่าผลงานเพลงของพี่หญิงดวงจันทร์ถูกนักร้องรุ่นใหม่นำไปร้องประกวด

อยู่วงการมานานขนาดนี้ไปมูอะไรมาอยู่ได้ยั้งยืนยงเหลือเกิน
งานก็ยังเยอะตลอดนะพี่หญิงบอกผ่านกับน้องรถเบ้นบันเทิงไทยรัฐมา
บอกว่าพี่เนี่ยก็มูเหมือนกันน้องแต่ถือว่าเป็นมูหน้าใหม่
ไม่ได้มูแบบว่าหนักหนาสาหัสเอาหนักเอาการเหมือนคนอื่นเขานะ
ด้วยความที่ว่าเป็นสาวใต้นะคุณผู้ชมเกิดที่พัทธลุงพี่รองเออ
ถิ่นกำเนิดของโนราที่เนียนก็เลยเชื่อมาตลอดเลยว่าพี่ยิ่ง
เป็นลูกล้านของตายายโนรานะฮะ
อยู่ในทุกครั้งเลยทำอะไรจะนึกถึงท่านตายายโนราตลอดเลย
เชื่อว่าทุกครั้งเนี่ยนะท่านก็จะคอยคุ้มครองให้ทุกอย่าง
ผ่านไปได้ด้วยดีนั่นเองค่ะ
ต้องบอกก่อนว่า นักร้องหลายท่านเขาก็มองว่า
ก็คือแบบแต่ละคนก็ไปมูกันเยอะมาก
แต่ว่าพี่เนี่ยไม่ได้มูนะคะเพียงแต่ว่า
พี่มองว่าพี่เกิดที่จังหวัดพัทธลุง
แล้วเป็นถิ่นกำเนิดของมโนรา
เพราะฉะนั้นเราเป็นลูกหลานของตายายโนรา
ทีนี้เวลาเราจะขอเรื่องงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่
เราก็ต้องเอ่ยถึง
พี่มั่นใจว่าตายายโนราก็คือพี่ไม่แน่ใจว่าองค์ไหนนะคะ
แต่ว่าตายายโนราอยู่รอบตัวพี่แน่นอน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องหามูเยอะอยู่ที่ใจ